อันนี้ควรหรือไม่ควรอะไรต้องถามพี่ม้า พ่อบี้นะฮะ
พระบี้เนี่ยเป็นเรื่องแล้วกลายเป็นประเด็นดราม่า

ผีกองกอยผมหยิกคนนี้รู้จักอีก

อุ้มลูกสาวนั้นก็เหมือนกับตัดไม่ขาด
แม้ว่าน้องเป่าเป่า เป่าเป่าจะไม่รู้เดียงสาแต่ญาติๆควรช่วยพิจารณานะฮะนี่เหมือนตุ๊กตามากเลยนี่ผมจริงเหรอใส่วิก น่ารัก ไม่ใช่เป็นเป็นวิก แหมเล่นมาอยู่
เดียวพอแล้วนั่งก็น่ารัก จะตาย โอ้มายูมันดื้อตอนนี้มันซนพี่อะไรก็ไม่รู้อีกอีก อีกพูดคำนี้อีกอีกทั้งวันเลยอีกอีกอีกอีกไม่รู้ อีกแล้วก็แพดแพดทั้งวันอะ ไม่ให้ ไงแต่ก็ มันโต มันโต เอาอีก iPad เอา iPad อีก iPad เอา iPad อีก
คือผิดและบอกไว้เหมาะสมนั้นก็ใช่
การที่พระอุ้มลูกสาวท่านด้วยความรักฉันบุตรธิดานั้น
อาบัติก็เป็นเพียงกฎที่เล็กน้อยที่สุดของพระ
สามารถปรงอาบัติได้คือไม่ได้ปราชิกไม่ได้ขาดจากความเป็นพระนะคะท่านผู้ชมค่ะ
มีลักษณะนี้สมัยพุทธกาลนั้นรวมถึงการที่

ด้วยความรักอย่างเมตตากรุณาหรือว่าสถานการณ์บังคับให้ต้องทำเนี่ยได้

ส่วนที่จะคือเขามีช่วยเหลือพี่สาวน้องสาว
พระก็ต้องไปช่วยพระทำนู่นนี่นะครับ
ไม่ได้ถือเป็นโทษหนักหรือว่าเสียหายใดๆนะคะ
กับผู้หญิงนั้นมีข้อห้ามชัดเจนว่าถูกเนื้อต้องตัวกัน
ไม่ได้นั้นกรณีที่จะเกิดพระเกิดความกำหนัดที่จะเสพกาม

อันนี้แม้ว่าที่เกิดเนี่ยนะเป็นเด็กไร้เดียงสา
มันไม่ใช่กับกรณีที่แบบเป็นเรื่องใหญ่

ใครมีอะไรก็ว่ามา
ใครรู้เรื่องพระธรรมวินัยใช่ แต่ผมก็ไม่ไม่เคยไป
อีกมุมเขาก็บอกว่า นี่ก็ไม่ควร

จับเอาไปดูเนี่ยมี ไม่ได้จริงแล้วไม่ได้นะ

ล่าสุดคุณกุ๊บกิ๊บได้มีการลงไอจี ว่าอะไร
ขอดูกุ๊บกิ๊บไอจีกุ๊บกิ๊บนิดหนึ่งนะครับนี่นะ

โตแล้วก่อนทำต้องคิดมาอย่างดีเจ้าอาวาสที่วัดก็บอกว่าได้
เราคนต่างศาสนาก็เชื่อตาม
ไม่มีความเห็นทุกอย่างต้องถามผู้รู้
แต่ที่แน่เรารู้ว่าเราเห็นแต่ภาพสวยงามของความรักบริสุทธิ์
จงมองที่ความตั้งใจในการบวชเจตนาในการกระทำ
ศาสนาควรเป็นแหล่งศูนย์รวมของความเมตตาเอ็นดู

เม้นอย่างมีสติอย่าใส่อารมณ์ทำให้เรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
เดี๋ยวผมร่วงกุ๊บกิ๊บ

เก็บเก็บ ทำไม ไม่
ไม่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมในยุคปัจจุบันนี้

ถ้าสมมุติว่าโลกมันเป็นอะไรขึ้นมา
โลกนี้คนที่อยู่ในโลกนี้เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
อย่าได้โทษอะไรเลยต้องโทษคนตัวเอง

มันมีกฎระเบียบมันมีจริยธรรม

ดังนั้นเนี่ยพอมาถึงในยุคนึง

อเมริกันก็แก้ คนยุโรปก็แก้ ขี่จักรยานก็แก้อะไรต่ออะไรคือก็แก้หมดแล้วไงตอนนี้เรากำลังจะเสพสิ่งนั้นมาทั้งหมด มันเปลี่ยนไปหมด
ทุกอย่างในขณะที่เรามีจารีตประเพณี นึกออกมาแค่นั้นเองสรุปว่าคนอย่างพวก
ไหมกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมาทั้งหมดทั้งปวง

ทั้งสิ้นเราไม่มีกฎของธรรมกฎของสงฆ์เราจะ

ซึ่งเราไม่ต้องเคารพแล้วใช่ไหมเนี่ยอยากจะถามกลับ
เราจะท้องก่อนที่จะแต่งเราต้องยอมรับอันนี้ได้หมด
หรืออะไรก็แล้วแต่เราทำใจมาหมดแล้ว
แต่ต้องขอบอกอย่างหนึ่งว่าคนในยุคอย่างเราเนี่ย
ก็ยังดำเนินการต่อไปในการที่จะอนุรักษ์ทุกเรื่องราว
แต่คุณจะไปทำอะไรเนี่ยโอเค
เราสามารถจะเริ่มทำใจกันได้หมดแล้ว

นี่ก็เป็นมุมของคนที่เขาอยากจะอนุรักษ์
อีกมุมหนึ่งก็รู้สึกว่าฉันก็เป็นคนรุ่นใหม่ก็อย่าไปคิดอะไรกันมากอะไรอย่างนั้น
แต่เราว่าเรื่องพระธรรมวินัยก็ต้องซีเรียสหน่อยนะ
แต่อันนี้ผมว่าอันนี้นะผมเข้าใจนะ
หนึ่งผมก็เคยบวชมาเหมือนกันผมก็เข้าใจ
พระท่านที่ออกบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปอาบัติ

ซึ่งนี่นะอย่างเวลาเราไปเรา
ไปเราไปเราไป ไปปฏิบัติธรรม
แล้วก็จะมีแบบว่าเด็กสองคนเป็นพี่น้องกันตัวเล็กอย่างนี้แหละคนหนึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้หญิง
เวลาเข้ามากราบพระเนี่ย ท่านเนี่ยลูบหัว เด็กผู้ชาย
แต่สำหรับเด็กผู้หญิงเนี่ยท่านก็แค่แบบว่าเจริญพรแค่นี้เฉย
แล้วยังไงเราเห็นอย่างนี้มาตลอดเวลา
แต่ถ้าคุณจะเป็นสมัยใหม่ก็เชิญนะคะเราก็จะไม่ว่าอะไร
คือในมุมนี้เขาอาจจะมองเป็นว่าเป็นแบบเป็นพ่อลูกอะไรอย่างนี้มั้ง

เอออะกับเมียนี้

อันนี้พูดเพื่อให้ตัวเองได้ยินใช่ไหม
นั่นไง อย่างมากแกก็บวชอยู่เจ็ดวันห้าวัน ใช่ไหมแค่นี้ทนไม่ได้ นั่นไง
เพียงแค่นี้ทนไม่ได้จะทนอะไรได้
นี่ไง และสิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้ล่ะไม่น่ากลัวใช่ไหม

องก่อนที่จะมาแต่งไม่น่ากลัวไม่ผิดใช่ไหม
เราจะทำใจทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคนี้ มา